อุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะคะไปสำรวจตรวจสอบ
พบว่าตอนนี้สัตว์ป่ากำลังได้รับความเดือดร้อน

ให้มีการขุดสระน้ำเพิ่มเติม
เพื่อช่วยประทังชีวิตสัตว์ป่าไปพลาง
ระหว่างที่กำลังประสบกับปัญหาภัยแรงในขณะนี้นะคะ
ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ

ของอุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
กำลังขนน้ำไปเติมในแอ่งกระทะจำนวน ยี่สิบสอง แห่ง
ที่สร้างขึ้นบริเวณทุ่งย่าตามแนวชายป่า
เพื่อให้สัตว์ป่าโดยเฉพาะช้าง กระทิง วัวแดง หมูป่า
และสัตว์อื่นๆอีกหลายชนิดได้มีแหล่งน้ำใช้ดื่มกิน
หลังจากประสบปัญหาภัยแรงในพื้นที่
แหล่งน้ำตามธรรมชาติเริ่มแห้งขอดมายาวนานกว่าสามเดือน

นำน้ำมาเติมในแอ่งกระทะไม่ต่ำกว่าหกเที่ยว
หรือต้องใช้น้ำไม่ต่ำกว่า สี่หมื่นสองพัน ลิตร
เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของสัตว์ป่า
ดำรงชีวิตไม่ต่ำกว่า สองร้อย ลิตรต่อหนึ่งตัว
ซึ่งตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ได้นำน้ำมาเติมให้กับสัตว์ป่าไปแล้ว

จนทำให้แหล่งน้ำที่เคยนำมาเติมให้แห้งขอด
จึงจำเป็นต้องไปบรรทุกน้ำจากอ่างเก็บน้ำยางชุม
ที่อยู่ห่างออกไปกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรมาเติมให้แทน
ทีมสังวัย

ปีนี้เราคาดว่าจะทำเพิ่มสักสิบบ่อ

หัวหน้าอุทยานแห่งชาติกุยบุรียอมรับว่า
ปริมาณน้ำที่นำมาเติมให้ในแต่ละวัน
ถ้าเทียบกับจำนวนสัตว์ป่าในพื้นที่ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ
จึงได้ประสานไปยังสำนักชลประทาน
ให้เข้ามาวางแผนในการสร้างฝ่ายขนาดใหญ่
และประสานไปยังกรมทรัพยากรน้ำบาดาล

และช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตามหน่วยพิทักษ์ป่า

ได้ใช้น้ำในการอุปโภคบริโภค
หลังจากที่ผ่านมาต้องประสบปัญหากับการขาดแคลนน้ำอย่างหนัก

คือหน่วยหน่วยห้วยลึกที่มีรถน้ำอยู่ของอุทยานมีอยู่คันเดียว
ก็ต้องวิ่งส่งน้ำไปแต่ละจุดของหน่วยพิทักษ์อุทยานในพื้นที่

หน่วยที่ห่างไกลขึ้นไปทางตอนเหนือก็ต้องซื้อน้ำมาใช้ที่หน่วย
ต้องขาดแรงทุกพื้นที่จริงๆปีนี้ครับ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังต้องเร่งกำจัดวัชพืชในแปลงหญ้า

เพื่อเพิ่มแหล่งอาหารและแร่ธาตุให้กับสัตว์ป่า
ซึ่งในช่วงต้นปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน
สามารถดำเนินการได้แล้ว ห้าสิบ โป่ง
แต่สามารถใช้งานได้เพียงสิบโป่งเท่านั้น
เนื่องจากมีอายุใช้งานเพียงสามเดือน

เพื่อไม่ให้สัตว์ป่าออกนอกพื้นที่
มาทำลายพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้าน
รอบพื้นที่ป่าเพิ่มมากขึ้นอย่างที่กังวลไว้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน